คุณใบตองพาไปดูความสวยงามตามธรรมชาติ
ฉันก็จะพาไปดูความน่ารักตามธรรมชาติ
ของน้องหนูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดสุรินทร์

เพราะว่าเขาใส่ผ้าไหมไปโรงเรียนค่ะ

ใส่ผ้าไหมเนี่ยอย่างนี้

เนี่ยเป็นน้องที่โรงเรียนกระเทียมวิทยาค่ะ
อยู่ตะบนกระเทียมอำเภอสังขาจังหวัดสุรินทร์

ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นเป็นภาพชินตาแล้วว่าทุกวันศุกร์เนี่ย
น้องเขาจะนุ่งผ้าถุงกับผ้าสโรงไปโรงเรียน
คือไม่ใช่เป็นแฟชั่นอะไรยิ่งใหญ่มโหฬารอะไรอย่างนั้น ค่ะ

คือมันเป็นนโยบายที่ทางโรงเรียนให้ใส่
เพื่อร่วมกันอนุรักษ์และสืบสารเส้นใยไหมของชุมชนนะคะ
คุณครูเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าชุมชนกระเทียมเนี่ย
มีชื่อเสียงอย่างมากเลยเรื่องของผ้าไหม

ชาวบ้านเขาก็เลยว่าถ้ามีชื่อเสียงแบบนี้ก็อยากจะให้ชาวชุมชนร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานกันด้วย

เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มานุ่งผ้าไหมซะ
ถือว่าจะเป็นการร่วมกันอนุรักษ์สืบสารภูมิปัญญาไทยไปด้วย
เด็กตั้งแต่ชั้นมหนึ่งถึงมหกก็เลยใส่ผ้าไหมนุ่งสโรงมาโรงเรียนทุกวันศุกร์นะคะ

ก็บอกเลยนะคุณว่าผ้าถุงที่เขาใส่นี่นะมีทั้งแบบที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทอไว้แล้วแล้วก็เอามานุ่ง
แต่บางคนนะน้องเนี่ยเขาทอผ้าใส่กันเองเลยนะคุณ

ใช่เพราะว่าทางโรงเรียนจะมีสอนทอผ้าไหมด้วย
น้องที่นี่ก็เลยทอผ้าไหมเป็นและแต่ละลายเห็นไหมคะ
สีสันก็สวยลวดลายก็สวยเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน
นี่ถือว่าน่าชื่นชมมากนะคะที่หนึ่งล่ะพร้อมเพลียงกัน
ใส่เสื้อผ้าสวยบางคนใส่แล้วมีความสุขเต้นไปด้วยนะ
นี่คือข้างบนเป็นเครื่องแบบนักเรียนเป็นเสื้อที่เราคุ้นเคย

ดีมากเลยอันนี้เป็นสิ่งดีนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นความสวยงาม

โตไปไม่ต้องเคอะต้องเขินในการใส่ผ้าไทย
อันนี้นุ่งแบบมีสไตล์นุ่งแบบหางไหล

ไส้ไหลก็โดนแทงไส้ไหลไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นวิธีการนุ่งผ้า

หลากหลายรูปแบบนะคะผ้าผ้าไหมสุรินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อเหมือนกัน
มีหลายรูปแบบนะคะ เขาใส่เฉพาะวันไหนนะ
ทุกวันศุกร์จริงหลายโรงเรียนก็มีใส่แต่ว่าอาจจะเป็นบางพื้นที่เป็นบางผ้าพื้นเมือง
อาจจะไม่ใช่ผ้าไหมแต่ที่นี่นี่คือผ้าไหมแท้เต็มผืนเลยสวยงามจริงนะคะ
เดี๋ยวเรารอชมที่อื่นเผื่อว่าจะมีภาพบรรยากาศสดแบบนี้มาโชว์อวด
ปกติแล้วทุกวันศุกร์เนี่ยแต่ละโรงเรียนเขาจะให้นักเรียนใส่ผ้าไทยชุดไทย
เห็นเด็กน้องใส่แล้วก็น่ารักเหมือนกันนะ
สมัยเราเรียนนี่ยังไม่ได้ใส่นะคุณได้ใส่ดีแล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจ